แล้วก็ต้องตามกันต่อค่ะกับรายการเศรษฐีป้ายแดงค่ะ

คุณจ๊ะนงพนีเจอกับป้องนวัด
โอ้โหคุณผู้ชมความฮาความแบบโอ้โหมุกโบ๊ะบ้า

ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเทปแรกผ่านมา
โอ้โหส่งมุกรับกันแบบโบ๊ะบะ

โดยพี่ป้องเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า

ถูกดิลีทออกไปจากหัวเลยจ้า
เป็นกันเองมากทำงานแล้วมีความสุข
คุยไปคุยมาจะเหน่อเหมือนกันเลย
คือแฮปปี้มากนะคะที่สำคัญค่ะ
ปัญหาเดียวเลยต้องคอยตั้งสติรับมุกเขาให้ทันค่ะ

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อคุณผู้ชมค่ะ
เศรษฐีป้ายแดงเวอร์ชันนี้หูยอร่อยด้วย
ฮาด้วยปั๊วด้วย
ก็เรียกว่าฮากว่าที่คิดนะครับจริงๆก็มีคนบอกว่าน้องเขามุกเยอะเป็นคนสนุกสนานพลังงานเยอะอะไรเงี้ยครับได้มาร่วมงานกันก็สนุกและง่ายกว่าที่คิดเยอะแล้วก็ตั้งแต่เทปแรกเนี่ยก็รู้สึกว่า เหมือนเข้าขากันเร็ว
ลอดหัวต้องไวอย่าปล่อยเอ๋อปล่อยเหม่อไม่ได้เลย เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเพราะมุกเขายิงได้ทุกวินาทีครับปีเสือแล้วนะฮะฝากติดตามชมมันด้วยนะฮะกับ
พิธีกรร่วมคนใหม่น้องจ๊ะนะฮะฝากติดตามชมเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะครับห้าโมงเย็นวันอาทิตย์ทางช่องไทยรัฐทีวีครับผม โอ้นะคะ ติดตามได้ค่ะ พรุ่งนี้นะคะห้าโมงเย็นรับรองว่า
หาแน่นอนรับประกันโดยจ๊ะแล้วก็พี่ป้อง
ใช่ค่ะนอกจากความฮาแล้วรับรองว่า
ดูก่อนรวยก่อนอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ